เพราะว่าเรามีเศรษฐีใหม่
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นที่เพชรบูรณอุบลราชธานี
ปราจีนบุรีและมหาสารคาม

ไปที่เพชรบูรณ์ก่อนนะฮะเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ
จากเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งสี่ รางวัลที่ หนึ่ง งวดวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้า
ได้มาลงบันทึกประจำวันกันโดยไม่ได้นัดหมายถึงสี่คน

โดยนางจำนงสายไหมและนางนงนุษย์ราชดี
เล่าด้วยน้ำเสียงที่ดีใจบอกว่า
ฉันไปตลาดนัดกันวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่วัดโพงอย
ในหมู่บ้านห้วยลาน เจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่ ก็เลยตกลงว่า
มาเถอะเรามาแบ่งกันซื้อคนละใบ

กับคนที่ไปด้วยเธอเรามาซื้อกับคนละใบไหม

ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยแหมใครจะไปคิดว่าจะถูกรางวัลนะ

คนซื้อก็ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอากันนะฮะ
ปรากฏว่าถูกรางวัลจริงด้วยนะฮะ

คุณจำนงเนี่ยนำเงินที่ซื้อไว้นำเงินที่จะได้เนี่ย
จะไปซื้อที่นาไว้ให้ลูกและเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หลาน
ส่วนคุณนงนุษย์จะเก็บเงินไว้ดูแลพ่อแม่ที่มีอายุมากแล้วนะครับ
ส่วนเศรษฐีอีกท่านหนึ่งคือนางสาวหนูไผ่ซาทัน

บอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากแม่ค้าในตลาดคลองถมบ้านโนนทอง
คือตอนแรกอยากได้เลข ห้าหนึ่งสี่ แต่แม่ค้าหยิบ สี่หนึ่งห้า มาให้
ตอนนั้นก็โอ๊ยทำไมหยิบสี่หนึ่งห้ามาให้ฉันอยากได้ห้าหนึ่งสี่เออ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นรางวัลที่หนึ่งแม่ค้าให้โชคนะครับ

เออร้อยหนึ่ง เขาอุตส่าห์หยิบ
นะฮะก็เงินที่ได้มาจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกนะครับ

คือนายธวัชชัยทองตุ้ยเป็นเจ้าของฟาร์มหมู
ก็ไปซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าในตลาดลมศักดิ
เงินที่ได้มาจะนำไปใช้หนี้ธนาคาร
ที่กู้มาลงทุนเลี้ยงหมูนะฮะ

ไปดูที่มหาสารคามกันหน่อยนะฮะ

นายศรีเมืองเจริญสิริอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

สมัยนายยกสมชายวงสวัสดิ์
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สพดอนหวาน
เป็นหลักฐานว่าท่านอดีตรัฐมนตรีศึกษาท่านนี้
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบจำนวน สิบสอง ล้านบาทคุณ ค่ะ

เป็นประธานไหว้สารปึงเถ่าถง

เคยถูกลอตเตอรี่มาทุกรางวัลแล้ว

จะสร้างซุ้มประตูถวายสารเจ้า

ต่อไปหลายคนจะต้องไปไหว้ที่ศาลบึงเถาถงนี่แล้วล่ะ
ยังมีคนโชคดีอยู่อีกที่อีสานก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
นายวรุษเจียจันทร์ค่ะทำงานชิปปิ้งด่านช่องเม็กนะคะ
ก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สพเดชอุดม
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านบาท
นายวรุษบอกว่าตั้งใจจะซื้อเลขเก้าหนึ่งตามที่มีคนมาบอกในฝันนะ
แต่พอไปที่แผงลอตเตอรี่กลับบอกแม่ค้าว่าขอซื้อหนึ่งห้า
บอกว่าอยากจะซื้อ เก้าหนึ่ง แต่พอไปซื้อจริงๆซื้อ หนึ่งห้า
เขาก็บอกว่าซื้อแบบงงนี่แหละซื้องงมาแบบสองใบ
พอลอตเตอรี่ออกเก้าอ่า
อภัยเจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งห้าปรากฏว่าถูกรางวัลสิคะ

ถูกแบบงงไม่ได้ตั้งใจแบบสิบสองล้านนะคุณ
ก็บอกว่าเงินที่ได้เนี่ยนะจะเอาไปใช้หนี้เอาไปให้คุณแม่ทำบุญทำธุรกิจที่บ้าน
แต่ว่ายังคงจะทำงานชิปปิ้งต่อไปด้วยนะ

ใช่ค่ะจากอุบลคุณผู้ชมมาดูที่ปราจีนบุรีเศรษฐีใหม่อีกคนค่ะ
ก็คือนางนงลักษณ์มานพไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.นาดี
แล้วก็เล่าให้ฟัง คือแต่ละคนจะมี story นะ ว่าไอ้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเป็นมายังไงคุณนงลักษณ์เขาบอกว่าซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้ามาขายหน้าโรงงานเลยอะฮะ ครับ ค่ะ
เลขชุดสองใบก็เลยแบ่งกับเพื่อนละกันคนละใบ
พอผลสลากออกเนี่ยเพื่อนวิ่งมาบอกเพื่อนดีใจมากเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะเก็บเงินไปใช้หนี้เอาไปสร้างบ้านให้เสร็จ
รวมถึงจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกต่อ
แล้วก็ในโรงงานเดียวกันเนี่ยยังมีคนถูกรางวัลข้างเคียง

โอ้โ ฮ เออ นี่ไม่บอก ชื่อโรงงานนะดิฉันจะไปสมัครพาร์ทไทม์
เพื่อถูกงวดหน้าใช่ไหม

ปิดท้ายกันที่เศรษฐีเลขท้ายสองตัวเบาะ

คนดังคุณอุ้มลักษณะไงคุณ
โพสต์ภาพสลากินแบ่งเลขท้ายสองเก้า
ที่เธอถูกรางวัลเนี่ยลงอินสตาแกรมเนี่ย
อะไรนะพ่อปู่กับแม่ย่าที่คำชโนธให้โชค

เป็นอีกคนนึงที่ไปคำชโนธแล้วก็โชคดี

เลขท้ายสองตัวได้ใบละ สองพัน บาท

เธอมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ใบ
เธอก็รับไป ห้าหมื่นแปดพัน บาท
คนอะไรจะซื้อเยอะขนาดนี้

ถึงซื้อเยอะขนาดนี้ ใช่

ต่อไปสืบสกุลพันธ์ดี

ซื้อสองใบไม่ถูกเลยสักใบ

เรื่องจริงที่ว่าคือผู้ประกาศสาวบันเทิงของเราสองคน

จะบอกว่าเธอเนี่ยถูกบ่อยมากคุณใบตอง เห็นเงียบนี่แบบ

คุณสืบสกุลอาจจะเป็นคนหนึ่งหรือเปล่า

คนนี้เขาบอกแล้วก็ถูกจริง